เรื่องนี้คุณผู้ชมคะฝนฟ้าช่วงนี้ในหลายพื้นที่หลายจังหวัดมันไม่แน่ไม่นอน
บางพื้นที่เนี่ยนะเขาบอกว่าฝนตกลงมาเยอะมากเข้าฝนตกหนัก
ถ้าคุณเริ่มเห็นน้ำท่วมบางทีจุดกลับรถอย่างเช่นใต้อุโมงค์อย่าไปลง
ใต้สะพานยูเทิร์นอันนี้น่ากลัวมากนะใช่คุณแบบ นั้นน่ะ
เขาบอกตรงใต้สะพานที่มันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นอุโมงค์ลอดอย่างนั้นอะ ใช่
คุณน้ำมันท่วมเข้าไปบางทีเกิดอยู่ดีน้ำมันสูงขึ้นมารถดับคุณออกไม่ได้นะ
คือบางทีมันเป็นทางต่ำแล้วนี่ที่คุณนัทธนันให้ดูนั่นนั่นนั่นคือในคลองเหรอคะหรือยังไง
คุณคะอันนี้ไม่ใช่คลองค่ะอันนี้เป็นถนน
เดี๋ยวจะพาคุณอริยาคุณผู้ชมไปดูตรงนี้แหละค่ะคือมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอขับรถเก๋งนะคะ
แล้วปรากฏน้ำมันท่วมสูงขึ้นเรื่อยรถมันดับเธอออกจากรถไม่ได้
แล้วเอาจริงเธอไม่กล้าด้วยคุณนี่เกือบมิดคันนะ
ใช่แล้วคุณดูสิตอนที่คนยืนคือเกือบจะเท่าเอวอยู่แล้ว

ก็ดูประตูรถมันจะท่วมมิดประตูรถแล้ว
แล้วนี่แหละค่ะเธอไม่กล้าออกมาเป็นสาววัยยี่สิบสามปีนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิการกุศลนะคะของจีตำเกาะนะคะ
อุบลราชธานีเขาได้รับแจ้งว่ามีหญิงสาวติดอยู่ในรถแบบนี้
คือมันเป็นถนนชนรับประทานท่าบ่อฝั่งสวนสาธารณะห้วยม่วงค่ะ
เทศบาลนครอุบลราชธานีเธอขับรถลุยฝนมาตลอด
อย่างที่บอกจะไปลอดใต้สะพานตรงนี้
จะข้ามลำน้ำหมูน้อยจะกลับรถไปอีกฝั่งนะคะ
ทีนี้ปรากฏพอขับลงมาใต้สะพานน้ำฝนมันตกแรงขึ้นแรงขึ้น
แล้วน้ำมันก็ไหลมารวมกันค่ะ โอ้โหบนผิวจราจรนี่ก็สูงสักประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร ค่ะ
เยอะมาก สุดท้ายท่วมรถเครื่องยนต์ดับ ค่ะ
กลัวไม่กล้าลงจากรถกู้ภัยก็เลยเข้าไปช่วยเหลือนะคะตอนนั้นเธอยังอยู่ในอาการตกใจอะ
แล้วก็ติดต่อให้ญาติมารับตัวไปนะคะส่วนรถโอ้คุณอย่าคิดว่าง่ายนะคะ
มันเอาออกมาไม่ได้จนกว่าระดับน้ำมันจะลดลง ทีนี้ก็จะต้องมีการเนี่ยมาลากรถออกไป ค่ะ
อะสาเหตุที่เกิดน้ำขังแบบโอ้โหกระทันหันแบบนี้
คาดว่ามาจากช่องที่ใช้ระบายน้ำจากผิวจราจรลงสู่แม่น้ำมูลน้อยมันเล็ก
และมันมีอะไรไปอุดตันอยู่ อุ้ยก็พวกขยะเศษใบมงใบไม้อะไรพวกนี้แหละ
ใช่มันก็เลยทำให้น้ำมันระบายออกจากผิวจราจรไม่ทันสุดท้ายน้ำมันท่วมขังสูงแบบนี้
แล้วมันก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทีนี้ดูสภาพฟ้าฝนกันหน่อยละกัน
สำหรับชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง
เขารายงานค่ะว่าตั้งแต่เมื่อวานนะ สามสิบ กรกฎาคมถึงวันที่ สี่ สิงหาคมนี้
จะมีฝนตกเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละหกสิบของพื้นที่ ซึ่งถือว่าปริมาณน้ำฝนมันค่อนข้างมาก ค่ะ
หลายพื้นที่อาจได้รับผลกระทบฉะนั้นใช้ถนนนะคะ
ขับรถกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ อืมนี่คุณบอกรายงานสภาพอากาศภาคอีสานแล้วใช่ไหม
คือภาคเหนือวันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าฝนจะตกเนี่ย
โอกาสเกิดฝนร้อยละเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่
แล้วอย่างเมื่อวานนะคุณที่ พะเยาฝนตกลงมาหนักมาก ค่ะ อา